ช่วงนี้คือช่วงวันหยุดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
หลายครอบครัวนอกจากไปทำบุญแล้วก็จะไปเที่ยวพักผ่อนกัน
ทีนี้เมื่อวานนะคะช่วงบ่ายมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือพ่อแม่ผู้ปกครองเขาพาครอบครัวไปเที่ยวแก่งไสงาม
อยู่ทางใต้เขื่อนขุนด่านปราการชน
ทีนี้ก็เอาลูกชายไปด้วยอายุแปดขวบแล้วค่ะ
แม่ก็ปล่อยลูกชายให้เล่นตามลำพัง
ทีนี้แม่เผลอไม่ได้สนใจลูกชายแต่หันกลับมาอีกทีนึง
ปรากฏว่าเด็กจมน้ำคุณผู้ชม
ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพ
ชุนละมุนวุ่นวายวินาทีที่ช่วยเหลือเด็กกันนะคะ
พี่อัดรถพี่แล้วตัวเนี้ย
รถคันนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เร็วเร็วเร็วเร็ว
ตื่นนะลูกนะ ตื่นไว้ลูก ไม่มีอะไรลูกนะใจเย็นนะ

เมื่อกี้พ่อน่ะอุ้มลูกวิ่งมาเลยนะคะ
เป็นวินาทีแบบเป็นวินาทีแบบ
ต้องกู้ชีวิตของน้องค่ะ เป็นนาทีชีวิตจริงๆ
ใช่น้องคนนี้นี่อายุแปดขวบกว่าเนี่ยนะคะ
ก็ต้องนำร่างน้องเนี่ยขึ้นจากแก่งไซงามบริเวณใต้เขื่อนขุนด่านปราการชน
แล้วตอนที่ปฐมพยาบาลน้องก็ช็อกหมดสติ
ผู้ปกครองเองก็ต้องรีบวิ่งพาขึ้นรถพยาบาลที่จอดรออยู่ที่หน้าแก่ง
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก
แม่เองก็ตกใจค่ะร้องตะโกนเรียกลูกวิ่งไปทั้งน้ำตาเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
โดยคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะก็คือนางพัทรพรมาสโค้ง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวเดินทางจากกรุงเทพ

แล้วกลุ่มผู้ปกครองเขาก็ปูเสือนั่งเล่นกันอยู่บนฝั่ง
ก็ปล่อยให้เด็กได้ไปเล่นน้ำตามลำพัง
เพราะว่าตอนแรกแม่ดูแล้วไงว่าน้ำในลำทานมันไม่ได้ลึกมาก
แล้วกระแสน้ำก็ไม่ได้ไหลเชี่ยว
ปรากฏว่าลูกชายแปดขวบเนี่ยลื่นค่ะลื่นแล้วจมน้ำหายไป
โชคดีนะมีคนเห็นแล้วก็ช่วยเด็กขึ้นมาค่ะ
แต่แม่บอกนะว่าจังหวะที่ลูกจมไปเนี่ย
มน้ำไปประมาณเกือบนาทีเหมือนกัน
แล้วตอนแรกที่ขึ้นจากน้ำลูกตกใจร้องไห้คือรู้สึกตัวตลอดเลยค่ะ
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นต้นคลิปที่เราเล่าข่าว
คือหลังจากที่เอาน้องขึ้นมาปรากฏว่าน้องช็อกแล้วน้องหมดสติ
ก็เลยต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลต่อ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดอาการน้องแปด ขวบคนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะตื่น นะลูกนะ ครับ